คุณผู้ชมคะมีเรื่องฮือฮาเกิดขึ้นที่จังหวัดราชบุรี
เป็นเรื่องแปลกเหมือนกันนะเจ้าของบ้านตกใจมาก
มีบ้านหลังนึงค่ะพื้นบ้านเนี่ยก็เป็นพื้นกระเบื้องธรรมดา
แต่อยู่ดีพื้นกระเบื้องเนี่ยร้อนมาก
ร้อนถึงขั้นที่สามารถลวกไข่ได้

เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ร้อนร้อนมากเลยใช่ไหม
นี่แหละค่ะเจ้าของบ้านพาสื่อไปพิสูจน์นะ
นางสาวการวรัฐแววทัพเทศ เจ้าของบ้านเลขที่ หนึ่งห้าสี่ หมู่ หก
ตำบลเจดีหักอำเภอเมืองราชบุรี
พาผู้สื่อข่าวไปเลยค่ะให้ลองไปดูเอามือไปแตะดู
ลองดูนี่เขาก็ลองเอามือไปแตะลองเอาไข่ตอกไข่ลงไปเลยนะ
พอนำไข่ไก่ตอกลงไปไม่ถึงสิบนาทีประมาณนะคะคุณผู้ชม
ไข่สุก มันจะ เป็นลักษณะเหมือนไข่ลวก อืม
นอกจากนี้นะคะที่บริเวณพื้นปูนภายในห้องนอน
ที่อยู่ติดกับห้องครัวก็ร้อนเหมือนกัน
เจ้าของบ้านบอกว่าตัดกระแสไฟในบ้านทั้งหมดแล้วนะ
แต่พื้นกระเบื้องก็ยังร้อนอยู่เหมือนเดิม
จากการสอบถามดูนะคะก็พบว่าบ้านหลังนี้ไม่มีใครอยู่
มีแต่บางทีก็ไปนอนเล่นดูทีวีช่วงกลางวันกันเท่านั้น
ช่วงหัวค่ำวานนี้เนี่ยก็ได้เข้าไปยกเครื่องซักผ้า
ซึ่งเก็บไว้ในห้องครัวออกไป ก็พบว่าพื้นกระเบื้องร้อน
ร้อนจนไม่สามารถเดินด้วยเท้าเปล่าได้อะค่ะคุณผู้ชม
พอลองตรวจสอบพื้นกระเบื้องของบ้านทั้งหลัง
ก็พบว่าร้อนอยู่แค่ช่วงของห้องครัวเท่านั้นนะ
ห้องนอนที่อยู่ติดกันก็ร้อนเหมือนกันแต่ว่าพื้นจุดอื่นเนี่ยมันไม่ร้อน
คือมันไม่ได้ร้อนทางบ้าน ร้อนบางจุด ค่ะ
ก็เลยคิดว่าเอ๊ะไฟรั่วหรือเปล่าก็เลยลองตัดกระแสไฟดู
ความร้อนก็ยังไม่ลดลงนะคะยังร้อนอยู่เลย
แล้วก็ไข่ไก่ที่ตอกเอาไว้บางกระเบื้องบางแผ่นเนี่ยก็เริ่มสุก
คนก็ตกใจก็ต้องแจ้งเจ้าหน้าที่ให้เข้าไปตรวจสอบ
ตอนเข้าไปตรวจสอบก็ต้องมืดแบบนี้แหละคุณผู้ชม
คือเขากลัวว่าไฟรั่วหรือเปล่า ไม่กล้าเปิดไฟ
ไม่กล้าเปิดไฟก็เลยตัดไฟเนี่ยค่ะเขาก็ตอกไข่โชว์เลย
เจ้าที่ก็เลยบอกว่าเดี๋ยวต้องรอให้ทางกรมทรัพยากรธรณีเข้าไปตรวจสอบหน่อย
เพราะว่าตอนนี้ยังไม่รู้สาเหตุจริงว่ามันเกิดจากอะไร
ก็ต้องปิดบ้านก่อนนะคะไม่ให้ใครเข้าไปในบ้าน
กลัวว่าจะมีอันตรายเกิดขึ้นเขาเลยมีการสันนิษฐานเบื้องต้นว่า
ใต้ดินเนี่ยอาจจะมีก๊าซมีเทนอยู่หรือเปล่า
ตอนนี้ก็เลยถือว่าเป็นเรื่องแปลก
ที่ก็ยังหาเหตุผลไม่ได้ว่าเกิดจากอะไร
เดี๋ยวต้องรอเจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบนะคะ
ค่ะลักษณะนี้เคยเห็นเหมือนกันถ้าจำกันได้
มีเมืองทอกเขาก็เคยมีการถ่ายคลิปมาลงในยูทูปบ้าง
ว่าจริงบ้านเราก็เคยมีที่ต่างจังหวัดนี่แหละค่ะเป็นพื้นบ้าน

จะเป็นแบบนั้นเอารอดูกัน